คลิปเหตุการณ์บนท้องถนนกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างคนขับรถประจำทางมินิบัตรสายหนึ่ง
กับชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับเกิดอะไรขึ้นไปดู

ต่อหน้าต่อตาตำรวจเลยฮะ
ตัวถีบผู้ชายคนนี้ที่กำลังจะบุกขึ้นไปบนรถนะครับ
ต่อหน้าต่อตาตำรวจเลยครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นบริเวณถนนเยาวราชนะครับ
ก็เริ่มต้นที่คนขับมินิบัตรสายหนึ่ง
ทะเลาะกับผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ที่ริมถนน

จากนั้นผู้ชายคนนี้นะฮะก็พยายามจะขึ้นรถมินิบัตรสายหนึ่งไป
แต่ว่าคนขับมินิบัตรสายหนึ่งโหนประตูกระโดดถีบผู้ชายคนนี้

ทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้แถวถนนเยาวราชนะครับ
ตำรวจพยายามจะระงับเหตุไม่ให้บานปลายใหญ่โต
แต่ว่าก็ดูท่าทีว่าจะไม่เป็นผลนะฮะ
ระหว่างนั้นก็มีชายอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
ได้เข้ามาร่วมแจมมาด่าทอคนขับรถมินิบัตรสายหนึ่งด้วย
จากนั้นคนขับรถมินิบัตรสายหนึ่งก็ปิดประตูรถพร้อมขับออกไปเลยนะฮะ
ขณะที่ผู้ชายคนที่พยายามจะบุกขึ้นไปบนรถ
ก็ด่าทอตามหลังนะครับ